แม้กิจกรรมวิ่งไล่ลุงและเดินเชียร์ลุงจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวตามมาทั้งท่าทีจากทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

แม้กิจกรรมวิ่งไล่ลุงจะนัดรวมพลกันอีกครั้ง
ในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
บอกว่าไม่ติดใจใครจะเชียร์จะไล่ตนเอง

และอยากให้คนรุ่นใหม่ใช้พลังและความคิดสร้างสรรค์
ไม่ใช่กลับไปใช้กำลังฆ่ากันเหมือนในอดีต

หรือคนที่ไหนก็ตามแหละผมว่าทุกคนหวังดีต่อประเทศชาติทั้งสิ้น

ใครจะไล่ใครนะผมก็เป็นไม่ได้ศัตรูของท่านนี่นะใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนทำไงเราจะ
ไปข้างหน้าดีกว่ามันเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้
ขณะที่เลขาธิการพักเพื่อไทยระบุฝ่ายค้าน
พร้อมสารต่อเจตนารมณ์กิจกรรมวิ่งไล่ลุง
สะท้อนถึงความไม่พอใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์

เพราะปรากฏการณ์ที่คนรุ่นใหม่หลากหลายอาชีพ

สะท้อนให้เห็นว่ากระแสไม่เอาประยุทธ์จุดติดแล้ว
ส่วนผลสอบสามสสพักเพื่อไทย
ประกอบด้วยนางสาวพรพิมลธรรมศาลสสปฐุมธานี
นายขจิตชัยนิคมสสอุดรธานี
และนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศสสกรุงเทพมหานคร

ครั้งยติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาผลกระทบ
จากการกระทำคำสั่งของคอสช.
ล่าสุดคณะกรรมการสอบสวนของพักเพื่อไทย

ที่มีพฤติกรรมจงใจขัดมติพัก
ส่วนนายพลภูมิและนางสาวพรพิมล
ที่มีคดีความของตัวเองและสามี
พอจะเข้าใจได้ว่ามีบุญคุณต้องทดแทน
ขณะที่คดีความของนายวัฒนาเมืองสุข

ที่ฟ้องนางสาวปารีนาไกรคุปสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
กรณีพาดพิงการทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรนั้น
ในที่สุดนายวัฒนายอมถอนฟ้องแล้ว
หลังอีกฝ่ายขึ้นให้การต่อสาร

ไม่ได้มีเจตนาทำให้นายวัฒนาได้รับความเสียหาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน